ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นดราม่าในโซเชียลมีคนไปเจอเด็กอายุประมาณสักสิบสามขวบ ขับรถกระบะไปซื้อของที่ตลาดชาวบ้านเห็นโอ้ โหทำไมพ่อแม่ถึงปล่อยให้เด็กอายุเท่านี้ อืม อืม
ใบขับขี่มีหรือยัง ขับมาได้ยังไงสุดท้ายก็ต้องตามไปถามคุณพ่อคุณแม่นะฮะ โอ้โหอย่าไปอย่าถามถึงใบขับขี่เลย
แต่ว่าให้ไปดูภาพก่อนว่ามันเป็นภาพแบบไหนมีคนเขาถ่ายไว้อย่างไรเนี่ยภาพนี้คุณผู้ชม
โอ้ยตัวนี้หัวยังไม่พ้นพวงมาลัยเลยบางครั้งนั่นน่ะ ถามว่าขับได้ไหมขับได้แหละแต่ว่ามันไม่ปลอดภัย
รถมันก็ใหญ่แล้วก็เรื่องของสติสัมปชัญญะอาจจะยังไม่เพียงพอนะฮะก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์ภาพและข้อความ
ให้เด็กตัวเท่านี้ขับรถได้ไงแถมในรถมีน้องสาวตัวเล็กนั่งมาด้วยอายุน่าจะไม่ถึงสิบขวบเลย
ทำไงดีกลัวอันตรายพิกัดหน้าตลาดซอยหลังบิ๊กซีชนบุรีนะพอภาพนี้ถูกโพสต์ไปโอ้โหเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหนักมาก
บอกว่าโอ้โห พ่อแม่เด็กหายไปไหนเนี่ยทำไมปล่อยให้ลูกขับรถแบบนี้วันจะเกิดอันตรายกับคนอื่นด้วย
หลังจากเป็นข่าวไปครับตำรวจสพเสม็ดก็เชิญตัวพ่อแม่ไปสอบปากคำทั้งคู่ยอมรับเลย
ให้ลูกชายขับรถไปตลาดจริงเพราะว่า พ่อป่วยขับรถไม่ได้ ปกติถ้าลูกชายขับรถจะมีแม่กับพ่อคอยกำกับนั่งอยู่ดูแลนะฮะ
ตำรวจก็เลยต้องตั้งข้อหายินยอมให้เด็กไม่มีใบขับขี่นะก็เลยมีการเปรียบเทียบปรับไป หนึ่งพัน บาท
ปรากฏว่าพ่อแม่ของเด็กเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ไหม ห้าสิบบาท โดนปรับ หนึ่งพัน แต่มีเงินแค่ห้าสิบบาท อืม โอ้
ผู้กำกับสพเสม็ดเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวออกค่าปรับให้
พร้อมกับชี้แจงว่าที่ออกค่าปรับให้ไม่ใช่ให้ไปส่งเสริมว่าให้เด็กนั้นกระทำความผิดนะ
แต่ต้องการช่วยเด็กมากกว่าเพราะเข้าใจว่าครอบครัวยากจนพ่อก็ป่วยทำงานไม่ได้
ทีนี้นักข่าวเราตามไปดูซิที่บ้านเป็นยังไง
ค่ะไปดูที่บ้านกันหน่อยครอบครัวเขา
พวกเขาอาศัยในห้องเช่าห้องนี้
นายสุชาติมั่นการคนเป็นพ่อป่วย
โรครุมร้าวทั้งเบาหวานความดันหัวใจ

ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคนเป็นแม่ นางสายพิน พูดไปร้องไห้ไป หลังจากสามีป่วยนะ ครอบครัวเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เพราะเธอเนี่ยทำงานคนเดียว
รายได้วันหนึ่งได้สามร้อยบาท
เลี้ยงตัวเลี้ยงสามีเลี้ยงลูกอีกสองคน
ถ้าวันไหนไม่ได้ไปทำงานก็ไม่มีเงิน
บ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อนะฮะ

แต่เพราะเอิญมีคนมาเห็นแล้วก็ถ่ายรูป

แล้วก็ซื้อข้าวมาให้พ่อแม่กิน
สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ส่วนตัวน้องน้องผู้ชายที่ขับรถเนี่ยเขาบอกว่า
ผมก็เสียใจที่มีคนถ่ายรูปผมไปลงแบบนั้นนะ
ถ้าจะรู้ว่าผิดเนี่ยเขารู้ว่าผิดนะ
แต่มันจำเป็นมันต้องหาเลี้ยงครอบครัว
เพราะครอบครัวเนี่ยไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขา
ไปฟังเสียงแม่ก่อนแล้วก็มีฟังเสียงน้องด้วยนะฮะ
เพราะว่าแม่ขับได้แต่แม่ขับไม่เก่ง อืม ทำไมถึงมั่นใจว่าน้องเขาขับได้ อ๋อน้องขับได้เขาขับสิบล้อเขาขับได้ เพราะว่าเขาเคยไปทำงานที่เขาหินซ้อนมา ขับสิบล้อเขาก็ขับแมคโครเขาก็ขับ ก็ลำบากอะตอนนี้ก็ทำงานคนเดียว อืม

พอเวลาทำงานหนักแล้วเขาจะปวดแขน
ก็ปวดกามแล้วก็จะหน้ามืด

สียใจไหม เสียใจครับ เสียใจเพราะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เราจะช่วยพ่อแม่
กับกับมีคนที่เขาไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับ ครับ

ต่อไปเราจะหาวิธีการยังไงถึงจะช่วยพ่อแม่เราได้
ผมก็ต้องหาวิธีที่ไม่ให้พวกนั้นเห็น
โอ้โหฟังแล้วน้ำตาจะไหลคุณผู้ชม

คือจริงแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่
ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันหน้าจอทีวีแหละว่า
เข้าใจเข้าใจเลยว่ามันลำบากจริง
มันไม่มีทางเลือกแล้วจริงแต่

แต่พ่อแม่เขาก็บอกว่าอะเดี๋ยวจะไม่ให้ลูกขับรถก็คือ
แต่ว่าอยากให้สังคมเข้าใจว่าเขาลำบาก
มันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากให้ลูกทำแบบนี้นะ
มันมีหลายข่าวแล้วนะคะที่เราอ่านว่าเด็กขับรถแข็งจริง
ขับรถเก่งเชี่ยวชาญจริงแต่สุดท้ายแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิต
สุดท้ายแล้วพ่อแม่ก็คือคนที่ต้องมานั่งเสียใจที่สุดนั่นแหละ
คือเราไม่อยากให้พ่อแม่ต้องสูญเสียลูกชายไปนะ

อันนี้เป็นปัญหาที่จริงหน่วยงานรัฐก็ต้องเข้ามาดูแล
แล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาในระยะยาวด้วยนะคะ

พมนะฮะรับชมอยู่ก็ไปช่วยครอบครัวนี้แล้วกัน